มาต่อกันที่เหตุนี้กันต่อเลยคุณผู้ชมคะนี่เหตุหึงโหดอีกแล้วค่ะ
ตัวผัวค่ะหึงเมียแต่งงานอยู่ด้วยกันมาหลายปีนะมีลูกสาวก็สองคน
รู้สึกว่าเมียน่าจะปันใจให้ชายคนอื่นแต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของเขา
สิ่งที่เขาทำคือเอาไม้หน้าสามท่อนเบิ้ลเริ่มเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพ
ฟาดทุบหัวเมียทุบหน้าเมียซึ่งเมียเนี่ยมีร้านเสริมสวยนะเป็นเจ้าของร้านอยู่ในร้านตายคาร้านและนี่คือไม้ค่ะ
ตายสยองในร้านเสริมสวยแบบนี้เลยเหรอ?
ใช่ค่ะคุณและนี่คืออาวุธที่เขาใช้ก่อเหตุทุบเมียจนตายค่ะ
โอ้โหเหตุการณ์ที่โหดมากนะคะเกิดขึ้นเช้าวันนี้เองนะคะคุณ
เจ็ดโมงครึ่งค่ะของเช้าวันนี้ที่จังหวัดพัทธลุง
เจ้าหน้าที่ไปถึงที่ร้านเสริมสวยแห่งนี้นะคะเป็นตึกแถวสองชั้น
บริเวณชั้นล่างค่ะอยู่ที่ริมถนนพัฒนาตำบลคูหาสวรรค์ค่ะ
เจอกับศพของนางเจนจิราหรือว่านางบุ๋มนะคะอายุสามสิบสี่ปี
เธอเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยแห่งนี้นี่แหละสภาพนอนคว่ำหน้า
เสียชีวิตเลือดนี่นองพื้นเต็มไปหมดถูกทุบด้วยของแข็งเข้าที่บริเวณหัว
ใบหน้าหลายแผลแล้วก็อย่างที่บอกว่าเจออาวุธก็คือไม้หน้าสามยาวสักหนึ่งเมตรอยู่บริเวณนั้น
ตัวคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนผัวของคนตายค่ะ
นายปิยวุฒิหรือนายบอยอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาเนี่ยก็ก่อเหตุเสร็จเขาไปนะ

แต่สุดท้ายเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปมอบตัวกับตำรวจ

เจ้าตัวเนี่ยให้การรับสารภาพ
แต่เขาอ้างแบบนี้ว่าก็ทำไปเพราะความโกรธแล้วก็หึงหวง
เพราะว่าเมียเขาหายออกจากบ้านไปเมื่อวานปล่อยให้เขาอยู่กับลูกสาวสองคนตอนเช้าเขาก็ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนกลับมาบ้านมี
การพูดว่าจะตีตัวออกห่างนะจะไม่กลับมาอยู่ด้วยแล้ว
เลยทำให้เขาโมโหทะเลาะกันรุนแรง
แล้วตัดสินใจเอาไม้หน้าสามนี่แหละทุบภรรยาตัวเองจนตายค่ะ ทีนี้ละ ผมไม่ไม่ไม่ไม่หลับไร อยู่ด้วยมันยิ้มแต่ว่ามันยิ้มว่าไม่ไม่นอนปกติเลย ว่ามันนี่อยู่พอดีนี่เดียวกันเนี่ยพวกรู้นี่ว่ามันมันวันนี้มันแบบไม่ไม่รับมันเนี่ยมันเลย เออมึงรู้มึงทำไป
คือไม่ว่าเขาจะอ้างว่าหึงหวง
หรือภรรยาปันใจหรือจับได้ภรรยามีชายคนอื่น
แต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายใครนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะพ่อตาค่ะคุณอภิชาติ
พ่อตาของนายคนนี้ผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ก็ต้องเป็นพ่อของลูกสาวที่เสียชีวิตด้วยถูกไหม
เห็นว่าทะเลาะกับลูกสาวเนี่ยบ่อย

เพราะว่าในบอยชอบเอาเงินไปใช้จ่ายที่อื่น

ถึงขั้นฆ่าลูกสาวตัวเองได้ลงคอ
ก่อนหน้าด้วยนะเพื่อนบ้านบอกได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงเนี่ยคือลูกสาวพยายามร้องห้ามว่า

ก็เนี่ยแหละรู้ข่าวจากเพื่อนบ้านที่โทรไปบอกว่าเนี่ยทะเลาะกันอีกแล้วประมาณนี้ค่ะ สอบสวนนะคะตำรวจบอกแบบนี้ว่าก็อย่างที่
ค่ะเห็นคู่นี้เขาแต่งงานกันมาอยู่หลายปีมีลูกสาวกันสองคนนะก็แน่นอนแหละเขาก็มีความหึงหวงสุดท้าย
ตัดสินใจก่อเหตุบันดาลโทสะแบบนี้ยังไงก็ตามตำรวจคุมตัวไปดำเนินคดีต่อไปค่ะโหดจริงๆนะคะ